พายุศิลากูมันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำ
แล้วก็อ่อนกำลังลงแล้วแล้วข้ามไปสู่พม่าแล้วนะครับ
แต่ทีนี้บ้านเรายังมีผลจากความเสียหายจากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากอยู่อยู่นะครับ
คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ขณะน้ำป่าไหลบ่าท่วมถนนในจังหวัดเพชรบุรี
ทำให้รถกระบะของทหารที่เข้าไปช่วยนำคนไข้ออกจากพื้นที่
ถูกน้ำซัดลอยไปกับกระแสน้ำเลยไปดูภาพกันฮะ
มิดเลยครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ระทึก

ขณะเกิดน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมถนนโป่งลึกบางกลอย
พื้นที่หมู่สองบ้านโป่งลึกตำบลห้วยแม่เพลียง
อำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
รถยนต์ของหน่วยทหารเฉพาะกิจที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ในการนำส่งคนไข้

จากบางจุดเป็นที่รุ่มมีระดับน้ำสูงกว่าสองเมตร
แล้วก็ระดับน้ำมันสูงใช่ไหมแล้วก็น้ำยังเชี่ยวกรากอีกด้วยนะครับ
นายมานะเพิ่มภูมิหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานก็เปิดเผยนะครับว่า
เมื่อช่วง สองถึงสาม วันก่อนได้มีฝนตกลงมาอย่างหนักบริเวณต้นแม่น้ำเพชรบุรี
วัดได้กว่า หนึ่งร้อย มิลลิเมตรทำให้ต้องประกาศปิดแหล่งท่องเที่ยว
ก็คือน้ำตกป่าละอูอำเภอหัวหินและถนนสายบ้านโป่งลึกบางกลอย
ที่ถูกน้ำป่าเนี่ยไหลท่วมสูงนะครับ เราไปตรวจสอบในพื้นที่ภาคเหนือที่ลำปางกันบ้างนะครับ
เจ้าหน้าที่สั่งอพยพชาวบ้านบ้านแม่เหี่ยวหมู่เจ็ดตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือ
เกือบหนึ่งร้อยคนไปอยู่ที่วัดบ้านแม่เหี่ยว
ซึ่งอยู่บนพื้นที่เนินสูงนะครับหลังจากพื้นที่แห่งนี้เกิดน้ำป่าทะลัก
แล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนกว่า ห้าสิบ หลังคาเรือน ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับลำห้วยสาขาอ่างเก็บน้ำแม่เหี่ยว
และมีรายงานนะครับว่าอ่างเก็บน้ำดังกล่าวมีรอยร้าวเพราะอาจได้รับผลกระทบจากกระแสน้ำป่าที่ทะลักมาสองวันนะฮะ
เช้าวันนี้เองหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมกับชาวบ้านที่ดูแลอ่างเก็บน้ำแม่เหี่ยวเนี่ยนะครับกำลังเดินทางเข้าไปตรวจสอบบริเวณอ่างเก็บน้ำ
ว่ามีรอยร้าวหรือว่าความเสียหายจริงหรือไม่เบื้องต้นพบว่าฝายลูกที่อยู่ด้าน ด้านบนเนี่ยนะครับ
ก็ ด้านล่างขออภัยที่อยู่ด้านล่างของอ่างเก็บน้ำเนี่ยถูกกระแสน้ำป่าที่ไหลเชี่ยวซัด จนพังไปแล้วเก้าลูก
อันนี้เป็นฝ่ายด้านล่างนะฮะ ใช่ค่ะจากที่ลำปางค่ะคุณผู้ชม
เราไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาต้องติดตั้งสะพานเหล็ก
เป็นสะพานเหล็กเบลลี่เนี่ยนะคะเพื่อที่จะเชื่อมถนนที่ถูกกระแสน้ำป่าเนี่ยตัดขาด
ตรงถนนสายเชียงใหม่เชียงรายหลักกิโลเมตรที่สามสิบสองในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ด
จำได้ไหมเรานำเสนอข่าวแล้วคุณผู้ชมเห็นภาพมุมสูงแบบนี้
ถนนมันถูกตัดขาดเนี่ยค่ะแล้วก็ถูกตัดขาดทั้งหมดเนี่ยนะหกจุด
ก็เลยทำให้ประชาชนต้องอ้อมแบบเป็นร้อยกิโลค่ะ
เพราะว่าเส้นนี้มันผ่านไม่ได้เลยเจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะติดตั้งสะพานเหล็กเบลลี่
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะแล้วเสร็จภายในวันนี้นะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไง
ว่ามีคนติดค้างอยู่ไปไหนไม่ได้ อาหารการกินก็ทำยังไงล่ะครับ
ต้องมีการลำเลียงเสบียงส่งไปให้ผู้ที่ติดค้าง
ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะไม่มีผู้ติดค้างไม่มีรถในพื้นที่แล้ว
ต้องไปใช้เส้นทางอ้อมผ่านทางบ้านเทพเสด็จ
แล้วก็บ้านปางแฟนที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดแทนนะคะ ครับ
สำรวจตรวจสอบพื้นที่ภาคอีสานกันบ้างนะครับที่จังหวัดบึงกาฬ
ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมามีฝนตกหนักลงมาต่อเนื่องนะฮะ
กระทั่งเช้าก็ส่งผลให้มีน้ำท่วมขัง
รอการประบายหลายจุดโดยเฉพาะในพื้นที่รุ่มต่ำ
น้ำท่วมซ้ำซากเช่นที่ถนนพ้นทุกภัย
เชื่อมต่อกับถนนสาย สองร้อยสิบสอง บึงกาฬหนองคาย
ที่เป็นเส้นทางเข้าไปยังโรงเรียนมหาทัยศึกษาบึงกาลนะครับ
ระดับน้ำท่วม สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
รถเล็กไม่สามารถสัญจรไปส่งเด็กนักเรียนให้เรียนหนังสือได้

สูบเต็มกำลังเพื่อระบายน้ำออกจากถนนนะฮะ
ส่วนสภาพอากาศในบ้านเราในภาพรวมนะครับ

ร่องมรสุมพาดผ่านหย่อมความกดอากาศต่ำ

และบ้านเรายังมีอีกปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับ
ก็ทำให้ตอนนี้เหนืออีสานออกใต้ฝนตกต่อเนื่อง
น้ำท่วมฉับพลันได้น้ำป่าไหลหลากได้
ช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก สิงหาคมนี้
ฝนตกร้อยละเจ็ดสิบ แปดสิบ ของพื้นที่เลยนะครับ

เชียงใหม่เชียงรายสุโขทัยกำแพงเพชรแล้วก็ตากนะครับ
ส่วนภาคอีสานระวังหนองคายบึงกาล
กลนครนครพนมภาคกลาง

ชัยนาฏกาญจนบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับ

ภาคใต้ทั้งสองฝั่งเฝ้าระวังไว้หมดเลยนะฮะ
ตั้งแต่เพชรชบุรีลงไปสำหรับฝั่งอ่าวไทย
ส่วนฝั่งทะเลอันดามันตั้งแต่บระนองลงไป

ระวังอันตรายจากฝนฟ้าขนองแล้วก็คลื่นลมแรงด้วยนะฮะ
เพราะว่าอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ส่วนฝั่งอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
แล้วถ้าเกิดพื้นที่ตรงไหนที่มีฝนตกเนี่ย
อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่าสี่เมตร
ดังนั้นช่วงนี้เรือเล็กต้องงดออกจากฝั่ง
แล้วก็ฟังประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยนะคะ